ท่านผู้ชมครับการเมืองไทยนะฮะเดี๋ยวต้องจับตาวันพรุ่งนี้นะครับ
เพราะว่าว่าที่พักร่วมรัฐบาลแปดพักนำโดยพักก้าวไกลเนี่ย
ค่ะ นัดประชุมกัน อืม นะเกี่ยวกับเรื่องวาระในการทำงานต่างๆนะครับ

เหมือนจะคุยกันเรื่องตำแหน่งประธานสภาผู้แทนรัศดรด้วย
คาดว่าพรุ่งนี้น่าจะชัดเจน

วันนี้คุณพิธาลิ้มเจริญรัฐหัวหน้าพักก้าวไกล
มาที่ที่ทำการพักก้าวไกลนะฮะช่วงสาย

บอกว่าจะประชุมพูดคุยกับทางพักเป็นการภายในก่อน
ก่อนจะประชุมร่วมกับอีกเจ็ดพักการเมืองในวันพรุ่งนี้
นะฮะ

พรุ่งนี้ใช้สถานที่ประชุมเนี่ยคือที่ทำการของพรรคประชาชาตินะฮะ

นะครับ กำชับอะไรในที่ประชุมหรืออยากจะหารืออะไรเป็นพิเศษ

ประชุมอยู่ อันนี้ประชุมภายในอยู่ครับ เราจะมีการกำชับอะไรในที่ประชุมหรืออยากจะหารืออะไรเป็นพิเศษไหมคะสำหรับวาระพรุ่งนี้

นะครับ
ส่วนวันนี้นะครับคุณพิธาหัวหน้าพักเก้าไกล
ก็ไปร่วมแคมเปญ

ประมาณนี้นะ

ใช่ค่ะ เอ๊ะ เห็นบอกว่าวันนี้เจอผู้ว่าด้วยนี่

คือทางคุณพิธาก็ให้สัมภาษณ์เพิ่มเติมนะครับ
บอกว่าวันพรุ่งนี้ทั้งแปดพรรคจะหารือถึงการเปลี่ยนผ่านรัฐบาล
โดยเฉพาะปัญหาความเดือดร้อนของประชาชน
เพื่อกำหนดเป็นทิศทางการทำงานร่วมกัน
หลังจัดตั้งรัฐบาลเสร็จอ่า
อย่างเช่นเรื่องค่าน้ำมันค่าไฟฟ้าหรือเรื่องภัยแรง
โดยจะตั้งตัวแทนของพักการเมือง
เป็นคณะกรรมการเปลี่ยนผ่านรัฐบาล
นำแนวทางของพักที่มีการตั้งตุ๊กตาไว้
ไปหารือรับฟังความเห็นของประชาชนนะ
เพื่อไม่ให้มีรอยต่อในการบริหารราชการแผ่นดิน
ส่วนกระแสข่าวเรื่องโผล่คอรมอที่ออกมา

ให้ใช้สูตรคำนวณสอสอ สิบสี่บวกหนึ่งของพรรคก้าวไกล
คุณพิทาบอกว่ายังไม่ถึงจุดนั้น
ย้ำว่าต้องนำปัญหาของประชาชนมาเป็นตัวตั้ง

มันเป็นเรื่องเกี่ยวข้องถึง ห้าถึงหก กระทรวง

นี่ฮะวันนี้คุณชัชชาติสิทธิพันธ์

แล้วก็ได้คุยเรื่องการทำงานเบื้องต้น
ที่จะต้องมีการประสานงานกันระหว่างรัฐบาลกับทางกรทมด้วย
ทั้งสสแล้วก็สกด้วย
สิ่งที่ต้องทำร่วมกันแน่เนี่ยคุณพิทาบอกอย่างเช่น
เรื่องของปัญหาน้ำท่วมอย่างนี้
น้ำมันหรือค่าไฟก็เป็นสิ่งที่ถกเถียงกันเยอะ
ก็คงจะได้มีโอกาสดูครับว่าจะแก้ไขปัญหาให้กับพี่น้องประชาชนได้ไง
พอจัดตั้งรัฐบาลได้จะได้สามารถดำเนินการได้เลยนะครับ
เพื่อไม่ให้มีรอยต่อในการบริหารราชการแผ่นดินครับ

อย่างที่บอกว่าตอนนี้เราเอาปัญหามาเป็นตัวตั้ง
แล้วก็อย่างที่บอกอย่างภัยแล้งเนี่ยต้องต้องใช้ตั้ง ห้าหก กระทรวง เพราะฉะนั้นยังไม่ถึงตรงนั้นครับ อย่างไรก็ตามนะครับคุณชัยธวัฒน์ตุลาธนเลขาธิการพรรคก้าวไกลบอกว่าการประชุมของว่า
ที่พรรคร่วมพรุ่งนี้ ไม่มีวาระเรื่องตำแหน่งประธานสภานะฮะ แล้วก็บอกว่าเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาเนี่ยได้ประสานไปยังพรรคเพื่อไทยแล้ว ขอให้ยุติเรื่องการให้ข่าวเรื่องตำแหน่งประธานสภาผู้แทนราษฎร แล้วมาคุยกันเองเป็นการภายในดีกว่า ทุกอย่างจะได้ผ่านไปได้ด้วยดี
เพราะตอนนี้ยังมีเวลาในการหาข้อยุติร่วมกัน
แต่ถ้ามีพักไหนเสนอมาว่าจะพูดคุย
ก็ไม่มีปัญหาสามารถพูดคุยกันในวาระเรื่องนี้ได้
ส่วนเรื่องโผล่คอรมอมีการจัดสูตรในการแบ่งโคต้าอะไรแล้วเนี่ย
ขอให้เน้นการแบ่งงานตามวาระ
ตามนโยบายของแต่ละพักเป็นตัวตั้งดีกว่า ส่วนข่าวที่ว่าพักเพื่อไทยบอก
ถ้าเกิดจะไม่เอาตำแหน่งประธานสภาให้กับพักเพื่อไทย
เอาเก้าอี้กระทรวงพลังงานมาแลกไหมล่ะ เรื่องนี้เลขาธิการพรรคก้าวไกล
ยืนยันว่าไม่ใช่ความจริงเหมือนกันนะฮะเป็นแค่กระแสข่าว
เอาไว้ตั้งแต่เมื่อวาน บอกอุ้ยเขามีดิวลับกัน ใช่ค่ะ
เพื่อไทยจะไปจับกับใครนะภูมิใจไทยพลังประชารัฐประชาธิปัตย

นี่นะฮะ เรื่องนี้นะครับเลขาธิการพรรคก้าวไกลยืนยันว่า
ยังคงเชื่อใจพักเพื่อไทยนะฮะ
เดี๋ยวฟังเสียงทางเลขาธิการพักก้าวไกลหน่อยนะฮะ
ใช่มันก็กระบวนการนี้ก็จะนำไปสู่ จุดลงตัว
แต่มันอาจจะไม่ต้องถึงขนาดแบบเหมือนเมื่อก่อนที่ต้องมาคุยว่า
มันก็คงไม่ไม่ได้ขนาดนั้นผมว่าเราเอาวาระเป็นหลัก
เรายังยึดนะครับว่าถ้าเกิดจะทำงานร่วมกันเนี่ย
การให้เกียรติและความไว้วางใจซึ่งกันและกันเนี่ยดีที่สุด ก้าวไกลยืนยันว่ายังเชื่อใจเพื่อไทย ไม่มีหรอกจะแอบไปจับดิวลับคุยดิวลับอะไรอืม